ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอพยายามจะไปช่วยเพื่อน นะ ค่ะ
เพื่อนที่ถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงไปมาเอาเป็นว่าเธอเนี่ยโดนไปด้วย
เหตุการณ์นี้นะครับผู้หญิงคนหนึ่งมีใบหน้าบวมปูดนะครับแล้วเธอก็มีภาพถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์
พร้อมกับระบุข้อความว่าเพื่อนเราถูกชายคนหนึ่งที่เป็นแฟนบุกมาทำร้ายร่างกาย
ด้วยการเตะและดึงผมลากไปกระแทกประตูแล้วก็เตะซ้ำบอกให้เพื่อนเรากลับบ้าน
เพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดซึ่งรวมเราด้วยต้องมาห้ามปราม
แต่กลับถูกทำร้ายด้วยจนเราคิ้วแตกหัวแตกตาช้ำต้องเย็บถึงสิบเข็ม
ซึ่งขณะถูกทำร้ายเราก็อุ้มลูกอยู่ จนต้องเอาตัวบังลูกเราจึงปลอดภัย
เธอยังเปิดเผยว่าผู้ชายคนนี้นอกจากทำร้ายแฟนแล้วก็เพื่อนผู้หญิงจำนวนห้าคนแล้ว
ยังทำร้ายต่อหน้าเด็กเล็กจำนวนสามคนด้วย หนึ่งในนั้นก็คือลูกของผู้ก่อเหตุเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้ พอเห็นแบบนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับ จุดเกิดเหตุคือบ้านเอื้ออาทรร่มเกล้าเขตลาดกระบังครับ
หนึ่งในหญิงสาวที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เธอและเพื่อนอีกสี่คนและเด็กเล็กอีกสามคน
กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่หน้าห้อง ปรากฏว่ามีผู้ชายอายุสิบเก้าปีที่เป็นผู้ก่อเหตุมาตามหาแฟนสาว เพื่อจะให้กลับบ้าน
ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอยู่แล้ว ทำให้แฟนสาวไม่ยอมกลับเพราะเกรงว่าถ้ากลับไปจะโดนทำร้ายร่างกายเพราะว่าโดนมาแล้ว
ผู้ชายคนนี้ที่คาดว่าจะเมายาเสพติดมาด้วย ตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายแฟนที่ไม่ยอมกลับทั้งเตะแล้วก็ต่อย แล้วก็เหวี่ยงแฟนสาวเข้าไปที่ประตูเหล็กแล้วเตะอัดเข้ากับประตูอย่างแรง
เพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยต้องไปช่วยกันห้ามแต่ก็ไม่สามารถสู้แรงชายคนนี้ได้ เพราะว่าเป็นชายที่ตัวสูงใหญ่
ค่ะถูกในเอบีบคอพลักไปชนกับกระจกห้อง
กระจกอะแตกพังยับเสียหายเลยนะคะแล้วก็ถูกชกเข้าที่หน้า
ตาปูดตาบวมหัวฟาดฟาดเข้ากับประตูเหล็กจนหัวแตกด้วยอะค่ะ
แล้วในเอยังใช้เศษกระจกจะมาแทงด้วยนะ อืม
โชคดีที่เพื่อนมาช่วยกันห้ามเอาไว้ได้ทันนะคะ
แล้วเขาก็ชี้เอาบันเกตชี้หน้าหนูบอกว่า มึง แล้วเขาก็แบบ
เขาทำท่าจะแทงหนูแล้วอะแต่แฟนเขาอะยืนยืนอยู่ตรงนั้นอะ
คือเขาพยายามยื้อกันนะคะยื้อกระจกออกจากมือ
เขาก็ต่อยเขาที่หน้าหนูนี่แหละค่ะแล้วก็กระแทกเข้ากับประตู
หนูว่าน่าจะเมาอะค่ะเพราะเขาโมโหร้ายมาก
ด้านนายจงยศพลพงศ์พ่อของนางสาวฟ้าก็บอกว่า
หลังรู้เรื่องนี่ตกใจมากเลยนะคะยิ่งไปเห็นสภาพลูกสาวนอนจมกองเลือด
โอ้โหใจหายเลยเบื้องต้นหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
แม่ของในเอคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ยนะโทรศัพท์ติดต่อเข้าไป
บอกว่าขอร้องเถอะอย่าเอาเรื่องได้ไหม
เพราะที่ในเอทำลงไปอะครับเมาเม็ดเมาเม็ดไม่รู้เม็ดอะไรค่ะ
บอกว่าเมาเม็ด ทำไปก็คือไม่รู้ตัวครับแต่เขาเจ็บหนักขนาดนี้ค่ะ
คงเป็นยาเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะเมาเม็ดแบบนี้นะครับ
ก็ตอนนี้มีการแจ้งความไปแล้วนะครับที่สอนอร่มกล้านะครับ
คืนนี้ทางผู้ที่ถูกทำร้ายต่างต่างเขาจะเอาหลักฐานเรื่องผลการตรวจร่างกาย
จากทางโรงพยาบาลไปยื่นเพิ่มเติมให้กับตำรวจ
จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับอืม